คุณผู้ชมฮะไปชิมอาหารราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน
มองเห็นประสาทสัจธรรมที่จังหวัดชนบุรี

เอ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปนี่เลย

ครัวนาเกลือเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ถือว่าเป็นร้านอาหารที่วิวสวยงามมองเห็นปราสาทสัจธรรม
แหล่งท่องเที่ยวที่สร้างด้วยไม้ทั้งหมดนะ
เขาบอกว่าสร้างมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้ว
ร้านก็ติดทะเลลมพัดเย็นดี แล้วยอดวิวหลักล้านอย่างที่บอก
โหนี่วิวสวย
แนะนำเมนูที่ควรทานกับร้านนี้
ปลากระพงทอดกรอบราดซอสน้ำปลา
เอาเป็นปลากระพงคุณผู้ชมบอกโอ๊ยก็เคยกินปลากระพงราดน้ำปลาใช่ไหมล่ะ
ทอดราดน้ำปลาแต่อย่างนี้ที่นี่เขาหั่นเป็นชิ้น
ไม่ได้เสิร์ฟทั้งตัวเพราะเขาต้องการให้แต่ละชิ้นเนี่ย
มันคลุกกับตัวซอสน้ำปลาที่จะได้รสชาติที่ดีกว่าการเสิร์ฟเป็นตัว
และที่นี่เขาเน้นปลากระพงที่เป็นปลาธรรมชาติจริง

มันไม่ได้ตัวใหญ่เวอร์จนเกินไปแล้วนี่เขาลาดซอสน้ำปลาเข้าไป
โอ้โหน่ากินน่าทาน
จากนี้ยังมีเมนูอื่นอีกกุ้งซอสมะขามห่อหมกทะเลลูกมะพร้าวอ่อน
ผัดหมึกผัดไข่เค็มข้าวอบสับปะรดโอ้โหแต่ละอย่าง
อันนี้ดูกุ้งซอสมะขามนี่ปลากระพง
คุณผู้ชมฮะผู้จัดการครัวนาเกลือเขาบอกว่านี่นี่ลองมาชิมดู
เพราะว่าที่นี่ร้านของเขาคนเขาก็มากันเยอะอยู่แล้ว
แต่อยากจะให้แฟนคลับตลอดข่าวมาทานด้วยก็เลยฝากโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาให้ สวัสดีครับแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆคนวันนี้ทางร้านครัวนาเกลือมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะเพียงแค่คุณบอกว่าคุณรู้จักร้านของเราจากรายการตลอดข่าวที่ดู
ในวันนี้รับไปเลยโปรโมชั่นทานอาหารครบ หนึ่งพัน บาท รับส่วนลดค่าอาหารทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับ
โปรดีโปรเด็ดแบบนี้มีเฉพาะวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นครับ อย่าลืมมาหนุนกันเยอะๆนะครับ เอาเลยครับได้เลยครับบอกไปนะว่าตลอดข่าวดูตลอดข่าวมาจ้า

แล้วบอกเลยนะว่าร้านเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกา
ไปกันได้แล้วก็สอบถามติดต่อไปได้ทางเพจประสาทสัจธรรมหรือโทร
ก็หมายเลขที่โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ร้านนี้ครัวหน้าเตื้อ
จ้า มีโอกาสไปกันนะคะ